หนึ่งที่เขาพากันไปก็คือสารเจ้าพ่อกาโมที่ระยองคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
เคยมีคนไปไปขอแล้วก็ถูกแล้วก็ไปแก้บนเขาก็เฮโลกันไป
พอไปถึงเงิบสิครับสารมันถูกรื้อคุณผู้ชมราบไปหมด
คำถามคือใครมาลื้อไปอะ
ลื้อไปไหนแล้วอะเนี่ยมันใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้วแล้วเขาพากันมาเนี่ย
คือแบบเอาก็จะมาไหว้จะมาขอเลขขออะไรกันไป
พอไปถึงเหลือแต่เครื่องเส้นไหว้
ขมับเลยนะนั่นน่ะแต่ว่าแผงแผงลอตเตอรี่ยังอยู่นะคะ

กลุ่มชาวบ้านและนักเสียงโชคเขาเดินทางไปขอเลขเด็ดจากศาลเก้าพ่อ
แบงค์กาโมริมถนนสุขุมวิทย์เส้นทางระหว่างอำเภอบ้านฉางที่มรยอง
กับอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเมื่อวาน
ทุกคนก็โอ๊ยผิดหวังเหลือเกิน
ขับรถมาตั้งไกลเศร้าใจเหลือเกิน

หลังพบว่าสารถูกมรื้อหายไปพร้อมกับต้นโพด้วย
เหลือทิ้งไว้เพียงอะไรคุณผู้ชม

อันแรกเลขแปด
อันที่สองเลขสิบแปด
แค่นี้ อันอื่นไม่มีชาวบ้านก็เลยเอ้าไหนก็มาแล้วนี่แหละ
ไปกลับไปพลิกไปแพลง ซี สองอันนี้แหละเอ้าไหนๆก็มาแล้วก็ไม่ให้เสียเที่ยวนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านต่างจังหวัดมุ่งหน้ามาขอโชคนัด
ร้อยคนจนมีรถยนต์จอดยาวหลายกิโลทีเดียว
ส่วนตัวยังเชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่ที่เดิม
เอาไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อย รู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ วันนี้จะมาขอไหว้ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้างวดนี้หวยรวยเบอร์ ซื้อศาลมาตั้งให้ท่านใหม่เลยค่ะ เขาส่งไปในเฟซค่ะ ส่งไปในเฟซว่าศาลเจ้าพ่อกาโม่ถูกรื้อ ก็เลยบอกเพื่อน เพื่อนก็บอกไปไปไปดูกัน แล้วก็มาดูกันก็มาเก็บ ค่ะ ไปดูกันมันจริง ที่แบบผ่านแล้วก็ไหว้ท่านประจำค่ะ พอเห็นแล้วตกใจไหม
นี่ฮะอ้าวทีนี้ศาลเจ้าพ่อแบงก์กาโม่เดิมทีเนี่ยเป็นศาลเป็นเป็นเพียงซากศาลไม้ชำรุดนะคุณผู้ชมถูกทิ้งเอาไว้ใต้ต้นโพนานหลายสิบปีจนกระทั่งสักประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีคนนำเครื่องเส้นไหว้ไปบูชาพร้อมติดแบงก์กาโม่เอาไว้เต็มศาลไปหมด นะจากนั้นก็มีชาวบ้านแห่ไปไหว้เพื่อขอโชคลาภ
จำนวนมากหลายงวดเหมือนกัน กระทั่งเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยศาลแห่งนี้ถูกรื้อทำลาย ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของกลุ่มมือหวยใต้ดิน เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินไปรื้ออาจจะมีการส่งคนไปทุบทิ้ง อาจจะแบบ ถูกนะใช่ไหม แม่นนะใช่ไหมรื้อซะเลยแบบเนี้อ๋อทำไมคะจ่ายเยอะเหรอคะ เออ อืมย นะอันนี้ยังไม่ทราบนะชาวบ้านเขาแค่บอกมานะคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยมีชาวจังหวัดราชบุรีมาไหว้ขอโชคขอลาภและถูกรางวัลติดต่อ
แต่สุดท้ายนะชาวบ้านก็หัวเสียกันไปไปถึงแล้วอ้าวใครมาลื้อสารเจ้าพ่อไปฮะเนี่ย
คือแบงค์กาโม่ก็ก็มีเจ้าพ่อเหรอคะ นั่นสิครับ
คือแบงค์กาโม่นี่มันคือแบงค์เงินปลอมที่เราเล่นกันเด็กใช่ไหม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครเชื่อก็เชื่อให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เอาเป็นว่าเขาทิ้งเลขไว้ให้สองเลขเด็ดน่ะตรงน่ะ
ก็เขาเหลือไว้ให้เท่านั้นก็ลองดูแล้วกันนะคะ อีกสองวันเอากลับไปฝันกันให้ดี ครับอืม